เปลี่ยนอารมณ์นิดนึงคุณผู้ชมจำได้หรือเปล่า
เสียโรงน้ำดื่มที่เชียงใหม่ที่เขาถูกลอตเตอรี่สามสิบหกงวดติดต่อกัน

ล่าสุดเขามีการเปิดตัวหินพลังศักดิ์สิทธิ์
แล้วมันมีข้อความที่เป็นอัคระที่คุณผู้ชมต้องคิดตามว่ามันคืออะไร

คุณกฤษดาแซ่โกยจำได้ใช่ไหมฮะเจ้าของโรงงานน้ำดื่มยี่ห้อหนึ่ง

แล้วเขาเป็นคนชอบเรื่องของหินนั่นหินนี่ต่าง
บูชาพญานาคทำรูปปั้นพญานาคเอาไว้หน้าโรงงานน้ำดื่ม

นะฮะที่อยู่ของเขาคือบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าหมู่แปดตำบลเชิงดอย

เขาถูกรางวัลจนโด่งดังเราก็เคยนำเสนอข่าวเข้ามาแล้ว

สร้างเรือนไม้งดงามมูลค่าสองล้านในโรงน้ำดื่ม

ไปวางเอาไว้รูปร่างแปลกตามเรียงกันทั้งหมด

แล้วก็เอาหินไปวางยี่สิบสามก้อน
จัดเป็นพลังหยินหยางแล้วก็ทำน้ำตก
เอาหินใต้แม่น้ำโขงมาวางเรียงกันนะ
เป็นสิงสถิตขององค์พญานาคเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
นี่เห็นไหมเห็นแล้วมันก็เออมันก็ดูแบบ

บนบ้านเขาจัดเตรียมที่พักเอาไว้ให้กับผู้ทรงศีล

เขาบอกว่าเขาเอาหินอัญมณีรูปร่างงดงามไปวางเรียงกัน

มันมีพลังหินศักดิ์สิทธิ์เต็มไปหมดเลย
ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ถูกรางวัลจากการที่เขาเชื่อเรื่องแบบนี้แหละ
รางวัลเล็กบ้างรางวัลใหญ่บ้างสามสิบหกงวดติดต่อกัน
หลังจากนั้นก็มีพลังขององค์พญานาคสีเขียวมาให้โชคตลอด
ติดต่อกันแล้วหลายงวดรวมกันเนี่ยประมาณห้าสิบงวดด้วยกัน
ค่ะ ห้าสิบงวดครับคุณผู้ชม จะเยอะอะไรเบอร์นั้น
แล้วสิบหกสิงหาคมนี้

พรุ่งนี้หรือเปล่า วันจันทร์นะฮะ วันจันทร์ฮะ
เขาบอกว่ามีองค์พญานาคสีเขียว
คุณกฤษฎาเขาบูชาไว้เนี่ยคุณผู้ชมฟังนะนี่ดูให้ดูโดนจิตโดนใจให้เขากำหนดนี่คือ รหัส ข้อความคือหมื่นคนกำหนดลือจะสู้จดบันทึกฟ้า
แล้วเขียนตัวเลขให้แบบนี้หลายชุดเลย
หมื่นคนกำหนดหรือจะสู้จดบันทึกฟ้า

แล้วแต่บุญใครบุญมันเขาว่าอย่างนั้น
เอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดีที่สุดนะฮะ
เนี่ยเขาจดให้แบบนี้แล้วข้อความแบบนี้
จะเป็นคำสั่งจากฟากฟ้าก็ได้นะ หรือจะเป็นตัวใบ้อะไรบางอย่างเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แม่น้ำหนึ่งก็แม่น้ำหนึ่งเถอะพ่อน้ำสองก็พ่อน้ำสองเถอะ